หาเตียงบ้างนะมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอทำงานแคชเชียร์
เธอติดโควิดสิบเก้าคือที่บ้านเนี่ยมีหลายคนเธอติดเป็นคนที่สี่ของบ้าน
บอกว่าร้องไปยังโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์ตามประกัน สังคม นะฮะ ตอนนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ

กดหนึ่งห้าศูนย์หกกดหกนะครับเลขหนึ่งห้าศูนย์หกแล้วกดหก
แต่เธอบอกว่าโรงพยาบาลนั้นเนี่ยบอกว่าเตียงเต็มเป็นโรงพยาบาลเอกชน
แถมเจอเจ้าหน้าที่นะถามไปถามมาบอกว่าแล้วไง
สุดท้ายเนี่ยสำนักงานประกันสังคมเนี่ยช่วยหาเตียงได้แล้วนะครับ
แต่ดูช่วงที่เธอไล่ร้ายเข้าไฟนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้เหนื่อยมากเลยค่ะ หายใจแน่น เจ็บคอ ไอ ไม่ไหว แน่นหน้าท้อง แน่นหน้าอก
จุกไปหมด ช่วยหน่อยค่ะ หน่วยงานไหนก็ได้

เรื่องอะไรคะ หนูบอกว่าหนูเป็นผู้ป่วยโควิด
แล้วเขาก็ถามกลับมาว่าแล้วไง
หนูก็อึ้ง คือคำว่าแล้วไงคืออะไร
หนูว่าหนูจะหาเตียงเขาว่าไม่มีหรอกเตียง เตียงเต็มหมด
ผู้ป่วยคน นี้ อยู่ที่ชุมชน นาคทิมทอง นะครับตำบล ปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับทุกผู้ชมครับทางเจ้า หน้าที่ส่ง รูปภาพมาให้ แล้ว คุณก็ยัง
ก็ตามที่เธอเล่านะฮะเธอบอกว่าที่บ้านเนี่ยเราก็ไปตรวจสอบด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
อายุสี่สิบสี่นะฮะเป็นแคชเชียร์อยู่แถวแพร่กษานะครับ
ลูกสาวคนกลางเนี่ยรับสายแล้วโทรไปคุยด้วยบอกแม่คุยไม่ไหวแล้ว
ลูกบอกว่าครอบครัวมีห้าคนมีพ่อแม่ลูกสามคน
คนที่ติดโควิดเนี่ยเริ่มแรกมีสี่คนก่อนคือพ่อแม่ลูกคนโตอายุยี่สิบสี่ลูกคนเล็กอายุสิบปีนะ
ติดตั้งแต่สิบสองกรกฎาคมนะครับตอนนี้รักษาโรงพยาบาลสนามเรียบร้อยหมดแล้ว
ก็เหลือแม่ที่ยังไม่ได้ไปโรงพยาบาล ลูกสาวคนกลางอายุ ยี่สิบสองเนี่ยออกมารับสายโทรศัพท์ของผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ตอนแรกไม่ติดโควิดนี่เพิ่งทราบข่าวร้ายเมื่อคืนว่าติดนะฮะตกลงทั้งบ้านติดหมดนะฮะท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวฟังลูกหน่อยนะฮะที่มาคุยด้วยนะครับ
เจอเจอ ผลออกมาเป็นบวกค่ะพบเชื้อ รู้ตอนตีหนึ่งค่ะ รู้เมื่อไหร่รู้เมื่อไหร่ ของเมื่อคืน ตอนนี้กังวลอะไรมากที่สุดตอนนี้ กังวลแม่ กังวลเรื่องแม่ ใช่ค่ะช่วยประสานเตียงอะค่ะ เพราะหนูไม่รู้ว่าแม่ไม่ไหวหรือเปล่าตอนนี้ อืม อืมตอนนี้ต้องใช้ถังแล้วใช่ไหมถังออกซิเจนแล้ว ใช่ค่ะ
ลูกสาวคนนี้ก็ติดด้วยแล้วนะแต่สามคนที่บ้านเนี่ยไปแล้วเหลือสองคน
ล่าสุดครับทุกผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีประสานเรื่องนี้ไปยัง
ประกันสังคมก็เลยเร่งประสานทันทีและช่วงค่ำที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ส่งรถไปรับคุณแม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
คุณลูกเดี๋ยวดูแลให้ต่อด้วยนะครับแล้วก็ได้รับการติดต่อ
ที่เป็นประเด็นเนี่ยหลังจากทราบเรื่องบอกว่าก็ประสานช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแล้วเช่นกัน
ลูกสาวคนกลางที่ยังเหลืออยู่แล้วเพิ่งติดเพิ่งทราบผลเมื่อคืนเนี่ย
ตอนนี้มีหน่วยงานเข้ามารับไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามแล้วเช่นกันนะครับ